นี่นะคะก็ดูบอลทีมชาติไทยแล้วก็อวยพรท่านนี้เลยนะคะ
ฝาแฝดกู้ภัยใจพระของเรานะคะพี่ท็อปพี่ไทยค่ะ
วันนี้วันเกิดครบรอบกี่ปีรู้ไหมให้ทาน

พี่ท็อปพี่ไทยเนี่ยเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้า นั่นเองค่ะ เราพูดไม่ผิดนะคะ ปีนี้พี่ท็อปพี่ไทยของเราอายุ หกสิบ ปี เข้าสู่วัยแซยิดแล้ว
โอ้โหอยู่ยงคงกระพันเหลือเชื่อค่ะ

เมื่อเช้านี้พี่ท็อปเนี่ยเขาโพสต์นะคะในเฟซบุ๊คส่วนตัวเดี๋ยวคุณผู้ชมได้ดูนี่

กำยำล่ำสันดิฉันกรี๊ดเลยคุณผู้ชม
ไม่แปลกใจค่ะถึงว่าโอ้โหทั้งคู่เนี่ยเป็นขวัญใจแฟนหนังแฟนละครทั้งประเทศมายาวนานมากนะคะ
หล่อละมุนจนอยากลองกรี๊ดให้เลยค่ะ
วันนี้ค่ะพี่ท็อปพี่ไทยนะคะตื่นแต่เช้าไปทำบุญตักบาทที่วัดศรีประจันตาคามจังหวัดปราจีนบุรี

คุณผู้ชมคะอำเภอประจันเนี่ยค่ะที่เนี่ยค่ะเป็นบ้านเกิดของพี่ท็อปพี่ไทยเลยนะคะ
หลังจากนั้นค่ะทั้งคู่ก็ทำบุญถวายเพลค่ะก่อนจะนำข้าวของเครื่องใช้แจกจ่ายชาวบ้านรวมไปถึงมอบทุนการศึกษาให้เด็กๆด้วยค่ะ

กู้ภัยใจพระนะคะ เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะนะคะ ก็บอกว่าที่เลือกมาทำบุญที่นี่นะคะ เพราะว่าคิดถึงคุณแม่ปรางทิพย์ค่ะ คุณแม่ปรางทิพย์แม้จะล่วงลับไปแล้วนะคะ แต่ว่าคุณแม่ก็คือแบบว่ายังอยู่ในใจเสมอ
ปีนี้แม่ไม่ได้อยู่ให้พรนะคะแต่เชื่อว่าแม่ที่มองลงมาจากฟ้าเนี่ยค่ะก็คือจะอวยพรให้ลูกแล้วก็ภูมิใจในตัวลูกทั้งสองคนค่ะ
ส่วนของขวัญวันเกิดนะคะพี่ท็อปพี่ไทยบอกเลยว่าแก่แล้วพี่หกสิบแล้วไม่อยากได้อะไรเลยนะคะแต่คิดแคมเปญทำบุญค่ะ
เมื่อเช้าค่ะพี่ท็อปก็โพสต์ลงเฟซบุ๊คค่ะบอกว่าถ้าใครอวยพรวันเกิดนะคะพี่ท็อปพี่ไทยหนึ่งข้อความเท่ากับหนึ่งบาท
หมายความว่าเดี๋ยวพี่จะควักเงินตัวเองออกมาเลย คือคุณผู้ชมไปอวยพรเฉยๆไม่ต้องบริจาคโอนเงินให้เขาเดี๋ยวเขาจัดการเอง
อย่างเช่นบอกว่าอวยพรล้านข้อความก็จะควักเงินตัวเองหนึ่งล้านบาทไปสร้างห้องน้ำที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะถือว่าเป็นการร่วมด้วยช่วยกันทำบุญค่ะ
ที่สำคัญค่ะพี่ท็อปพี่ไทยยังฝากแบบขอบคุณแฟนๆบันเทิงไทยรัฐที่แบบติดตามมาตลอดแล้วก็อวยพรกลับให้เราด้วยนะคะ

ไปฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยค่ะ กราบขอบคุณนะครับ
กำลังใจที่มอบให้เราสองคนมาตั้งแต่โอ้ตอนนั้นผมเป็นเพศใหม่ๆนี่ก็ได้ไทยรัฐ
นะครับที่ โปรโมทให้นะยิ่งข่าวบันเทิงเนี่ยคุณแจ็คแจ็คกะลินเนี่ย ข่าวบันเทิงแจ็คกะลินนี่โอ้
ลืมไปว่าเข้ามา เมื่อกี้หลวงพ่อพรมน้ำมนต์ให้เยอะ นะคะ เห็นไหมคะแกแซวเล่นนะคะ คือเอาจริงนะรุ่นเราเนี่ย
เขาบอกว่าเขาอยู่วงการมาเขาก็เห็นแล้วแจ๊กกะลีน

แล้วก็ขอให้พี่ท็อปพี่ไทยเนี่ยค่ะแข็งแรงค่ะ
ทำงานช่วยเหลือสังคมแบบนี้ต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะว่าแล้วก็อย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์
วยพรพี่ท็อปพี่ไทยนะเป็นการต่อยอดในการทำบุญกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตาม
รับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออน